พิษโควิดเล่นงานมาสองปี

แต่ว่าพ่อค้าแม่ขายในตลาดเนี่ยหลายร้อยชีวิตนะคุณผู้ชมนะ
ที่อำเภอสาริกานครนายกเนี่ยปิดชั่วคราวมาเกือบสองปีแล้ว
เอาไงกันดีพี่เท่งก็บอกว่าเห็นอกเห็นใจแม่ค้าที่ขายของไม่ออกอะค่ะ
เห็นว่าในอนาคตนี้นะคะจะรีโนเวทใหม่แล้วจะกลับมาเปิดให้เช่าขายกันอีกครั้ง
ตลาดพี่เท่งใหญ่มากนะส่วนในเรื่องงานในวงการบันเทิงยังทำเรื่อยค่ะ
ก็ตั้งใจจะปั้นลูกชายเลยน้องโงเห้งเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หลานรักน้องเมย่าค่ะให้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิง
โงเห้งเองเนี่ยก็มาเรียนรู้งานเบื้องหลังเป็นหลักเลยนะ
ส่วนน้องเมย่าปังไม่ไหวเนี่ยก็ให้เล่นหนังเรื่องใหม่กับพี่อ้ำพัชราภาด้วยค่ะ
โดยพี่ชายที่แสนรักอย่างพี่หม่ำจกมกนะคะก็คอยให้คำแนะนำกับการมาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้
เท่งประกาศเลยบอกว่าถ้าหนังเรื่องนี้ไม่สนุกนะพร้อมเลย
เท่งจะหันหลังให้วงการภาพยนตร์เลยและจะกลับไปเป็นพิธีกรอย่างเดียว

เปิดใจทั้งเรื่องหนังทั้งเรื่องธุรกิจกันหน่อยค่ะ

มาดูดูงาน
ว่าพ่อทำงานยังไงทีมงานทำงานยังไง

เรามีมีอะไรเราก็จะถามเขาเพราะเขาเรียนมาจากจากนอก

ฝากด้วยนะครับทุกคนจะมีรอยยิ้ม

อยากให้คนไทยหายเครียดเรื่องนี้

ผมเคยคิดว่าถ้าแล้วผมจะเล่นรายการอย่างเดียว
ผมจะไม่เล่นหนังแล้วผมจะไม่กำกับหนังแล้ว ทิดน้อยสองห้าหกห้ารอชมกันได้เลยนะพี่อ้ำพัชราภาประกบอนันดาและน้องเมย่าปังไม่ไหว จริงนะคะลอยกระทงปีนี้รับรองว่าได้ดูแน่นอนค่ะ เราติดตามกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ